ส่วนคนอื่นที่เข้าไปร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้ในทุกหน้าที่เนี่ย
ก็บอกว่าถ้าหลังเสร็จภารกิจนี้แล้ว

อย่างกลุ่มท่อซิ่งคุณท่อซิ
ทีมท่อซิ่ง ทีมนี้นี่ก็ต้องยกให้เขาเป็นฮีโร่อีกเหมือนกันทุกทีมเลยอะ

เขาบอกว่าถ้าเสร็จจากการระบายน้ำจากถ้ำเรียบร้อยแล้ว
ภารกิจต่อไปเขาจะไปช่วยระบายน้ำ
จากพื้นที่นาที่ถูกน้ำท่วม

สามตำบลของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากถ้ำหลวงเลยนะ
ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับ

เดี๋ยวไปลุยช่วยชาวนาสูบน้ำออกจากที่นากันต่อนะครับ
ท่อสูบน้ำซิ่งจะเลื่อนภารกิจกลับบ้าน
พี่เขาขอช่วยกันสูบน้ำให้ชาวนาทั้ง ห้าพัน ไร่

ผมนับถือน้ำใจพี่จริงครับ

เพื่อช่วยเหลือทุกส่วนที่เดือดร้อนจริง

ก็ยังไม่ทิ้งคนข้างหลังที่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
ดูสิพื้นที่นาก็ต้องได้รับการเยียวยาเหมือนกันนะฮะ